เดตเรื่องหัวใจของรุ่นใหญ่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อย่างพี่เคลลี่ธนพัฒน์นั่นเองค่ะ

กริ้งกริ้งกริ้งกริ้ง รอบสอง เออยัง

แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของคุณพลอยแฟนสาวคนสวยเขาไง
พร้อมกับแคปชั่นว่าพูดถึงวันพิเศษนะ
ที่พี่เคลลี่มาเตอร์ไพรส์แฟนสาวถึงที่เลยนะ
แล้วช่วงหลังเนี่ยยังเห็นทั้งพี่เคลลี่ทั้งคุณพลอยเนี่ย
เขาลงรูปหวานด้วยกันบ่อยเลย
ไปเที่ยวทะเลก็มีไปเจอครอบครัวแล้วก็ไปเจอคนสนิทของพี่เคลลี่
จนกลายเป็นที่มาของข่าวลือว่าคู่นี้อีกแป๊บนึงล่ะลั่นละครั้งวิวาแน่นอน
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะเจอพี่เคลลี่ในวันเปิดร้าน

ก็จะบอกว่าร้านเขาเนี่ยนะหาง่าย
ถ้าใครรู้จักร้านช็อกโกแลตวิวร้านอาหารดังเลยไปนิดนึง

ปรับเปลี่ยนจากร้านเรือทงซีฟู้ด

เป็นเรือทงหมูกระทะเออ

สี่ค่ะใครสายกินสายบุฟเฟ่แวะได้เลย
เมื่อวานนี้เจ๊แจ๊กกะลีนของเราไปกินมาแล้ว

เห็นภาพหวานบ่อยเป็นอะไร
เพราะว่าเป็นการเตอร์ไพรส์วันครบรอบตามปกติ

เขาก็เป็นคนโรแมนติกมากเหมือนกันค่ะ
เคลลี่ก็เลยต้องขยันสร้างเซอร์ไพรส์หน่อย
ส่วนเรื่องข่าวดีที่บอกจะแต่งงานรอบ๒

ยังไม่ใช่เร็วนี้เพราะว่าตอนนี้

ผมเองก็ถือว่าก็เป็นคนสวีทเหมือนกันครับ
แต่ในช่วงนี้ต่างคนต่างทำงาน
มีข่าวหรือว่าพี่เคลลี่จะแต่งงานใหม่จริงไหมคะ

ยังยังยังไม่ได้มีว่าว่าไม่ได้มี plan เร็วๆนี้

ด้วยอายุเท่านี้แล้วผมเท่านี้แล้ว
ผมผมคบกับ ทางพลอย

แต่แค่ยังไม่ได้แต่งงานน้องบอกว่า
พูดว่าโสดนะพูดว่าโสดไม่ได้พูดว่าโสดไม่ได้

มองตาก็รู้ใจตอนนี้สร้างอนาคตไป

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ